โอ้โหคุณผู้ชมมาแต่ข่าวนี้นี่ สงสารสงสารคุณแนน ยังไงทำไมอะ
เคยได้ยินคำว่าชีวิตพังไหม?
หรือว่าตกนรกทั้งเป็นไหม คุณแนนเนี่ยผ่าคลอด แล้วทีมแพทย์ที่ทำการผ่าคลอด จากเรื่องอะไรอะ ค่ะ
เขาบอกว่าผ่าช่องคลอดยาวไปหน่อย
กรีดแผลยาวไป หน่อย กรีดแผลยาวไปหน่อยทีนี้ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ

เวลาอุจจาระนะ มันออกมาทั้งทวารและช่องคลอดอะ
คือแปลว่าไส้ลำไส้ส่วนลำไส้ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่กำลังจะพูดนี่น้ำแข็งคือลักษณะเป็นลักษณะการคลอดธรรมชาติถูกไหม

คือมันจะต้องมีการกรีดปากช่องคลอด อีกหน่อยนึง นิดนึงอะอันนี้นึง
แต่เคสนี้รู้สึกว่ากรีดมาขออภัยคุณผู้ชมเกือบถึงแบบรูก้นเลยนะ
อ โอ้โหแล้วทุกวันนี้นะ สามีก็ทิ้งไปแล้วนะ แล้วเพิ่งจะคลอด เฮ้ย

โอ้โหน่าสงสารจริงต้องฟังเรื่องของเธอครับ
คุณแนนอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นอดีตสาวโรงงานที่ชนบุรี
ร้องเรียนอยากให้ไปตรวจสอบการทำงานของทีมแพทย์แผนกห้องคลอด
ของโรงพยาบาลประจำอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย
เพราะเธอไปทำคลอดแล้วหมอเนี่ยกรีดช่องคลอดพลาดไปโดนลำไส้ใหญ่
ระบบขับถ่ายเธอผิดปกติครับ
ปัจจุบันต้องขับถ่ายผ่านหน้าท้อง
โอ้โหแล้วทนทุกข์ทรมานมาแปดเดือน
แต่ก่อนนี่เธอบอกเธอหน้าตาดีเลยนะ
แต่ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยฮะ
โอ้นี่หน้าตาดีจริงนะหน้าตาสวยด้วย
คุณแนนเล่าให้ฟัง ห้า กันยายนปีที่แล้วปี หกห้า
เธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลพญาเมงรายที่เชียงราย
แต่ว่าเธอก็อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็เลยเลือกวิธีคลอดธรรมชาติแบบไม่วางยาสลบครับ

หมอก็ทำคลอดไปแล้วก็กรีดช่องคลอด
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนกรีดสองครั้ง
แล้วจู่พยาบาลเนี่ยนะบอกเธอว่า
ขอโทษนะคะคุณแนนกรีดแผลยาวไปหน่อย

เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอนนั้นฉีดยาชาไปไง
หลังจากนั้นก็คลอดปกติลูกชายเธอคลอดออกมาสุขภาพแข็งแรงเลยนะ

ถ่าย หนักปุ๊บ ปรากฏ อุจจาระ ออกมาทั้ง ทวารและช่องคลอดแต่เดี๋ยวรอคุณหมอประจำเวรวันนี้มา มาตรวจก่อน

แล้วก็บอกคุณแนนแผลคุณแนนไม่ค่อยดีนะ

แล้วก็ส่งตัวเธอไปโรงพยาบาลเชียงราย

หมอบอกคุณแนนลำไส้คุณแนนแตกนะ

คุณผู้ชมฮะ เนี่ยที่เห็นข้างหน้าเนี่ย

คือผมจะบอกให้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะเล่า

ลักษณะเหมือนกับผู้ป่วยมะเร็ง

อวัยวะ ภายใน
อวัยวะนะครับภายในของผู้หญิงอะไรแบบนี้
แล้วต้องผ่าตัดผ่าตัดแล้วมีปัญหา

เหมือนกับผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องขับถ่ายผ่านหน้าท้องนะดอม

ทำงานหนักไม่ได้เดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก

และแย่สุดสามี

ว่าเธอไม่สามารถให้ความสุขในเรื่องบนเตียงได้

โอ้โหเธอบอกชีวิตเธอพลิกผันเลยนะ

อยู่ด้วยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย แค่
คลอดลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกคนแรกเลย

โอ้ยชีวิตคือมันมันถาโถมเรามากเลยอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกที่แบบไม่ได้ร้องเรียน
ตั้งแต่แรกทำไมถึงแบบปล่อยให้มานานแปดเดือน

คือเราก็เป็นแค่แบบคนธรรมดาคนหนึ่งอะเนาะ

เราก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่หน่วยงานไหน
เราต้องแบบเริ่มนับหนึ่งตรงไหนอะไรอย่างนี้
คือเหมือนเราเราเราไปไม่ถูกเนี่ย

โรงพยาบาลพญาเม งรายครับ ที่ คุณแอนไป ทำคลอดอะ เหมือนเขาเรียกเราว่าเออแบบ ขอ ดูแผลหน่อย
แพทย์หญิงอำภาวันซึ่งเป็นผอโรงพยาบาลบอกว่า
เคสของคุณแนนเนี่ยเป็นการติดเชื้อจากการ
หลังการรักษาแผลมันไม่สมานกัน
เลยต้องยกลำไส้ให้ออกมาที่หน้าท้อง
ไม่ให้กระทบกับการสมานแผลที่อยู่ใกล้กับรูทวาร

ก็จะนำลำไส้กลับมาวางไว้ตำแหน่งเดิม

โรงพยาบาลบอกดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ได้นิ่งดูดายนะ
แต่ว่าการรักษาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย

แต่เดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ให้โอ้โหสงสารเหลือเกินนะครับคุณแนน ค่ะ